รอบนี้มาแล้วอ้างว่าเป็นผู้ว่าด้วย

จะทำบุญกับวัดเป็นล้านเลยคุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยเราไปคุยกับทางเจ้าอาวาสวัดหงทองที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ
พระครูกิติเขมาพิรมท่านก็ให้ข้อมูลกับนักข่าว
โอ้โหนี่นะมีคนอ้างตัวเล่นใหญ่เลยเป็นพ่อเมือง
สุธีทองแย้มผู้ว่านนทบุรีค่ะติดต่อวัด
จะทำบุญทอดกระถิ่นสามัคคี ยี่สิบสี่ สิงหา
เนี่ยจะทำอาทิตย์นี้เนี่ยอ้างว่าผู้ว่าเนี่ยจะทำบุญสองแสน
เจ้าภาพร่วมเนี่ยนะก็คือเป็นญาติของฝั่งภรรยาผู้ว่า
นายบุญชัยล้านหนึ่งแล้วมีบุคคลอื่นอีกอีก ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท
เตรียมถวายข้าวของด้วยบ้านน็อกดาวน์ทรงไทย
รถกระบะโซฟาหลุยเฟอร์นิเจอร์สำนักงาน
ซึ่งมันต้องมีค่าขนย้ายนี่มาแล้วมาแล้ว

เจ้าอาวาสสำรองจ่ายค่าเคลื่อนย้ายก่อนได้ไหม
แต่ทีนี้เรื่องรถเครนที่จะยกขึ้นเนี่ยนะครับผม ก็ไม่ได้สำรองไว้ให้ทางคุณสมบูรณ์เขาอะนะครับ ก็ก็จะได้ฝากการรบกวนทางวัดทางพระเดชพระคุณช่วยอนุเคราะห์ให้ก่อน ครับ ได้ครับ ได้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งแอปในโทรศัพท์
ไว้ในการทำธุรกรรมนะครับฮัลโหล อ่า
โยมสุธีจะเข้ามาหาอาจารย์
ฮัลโหลที่บอกว่าที่นัดกันไว้ว่าจะมาถวาย
อ่ากฐินมาวันไหนจ๊ะ
พฤหัสนะครับ ครับครับ
ท่านท่านท่านท่านท่านเดินทางไปไหนนะครับตอนที่อยู่ที่ไหนนะครับ
อย่ามาบอกว่าอยู่ที่มาเลมันไม่เนียน
อาวาสนี่ท่านรู้นะท่านอัดคลิปเอาไว้แบบนี้ด้วย
เพราะว่าคุยกับวัยยาวัชกรเขาบอกว่าไงรู้ไหม
พอบอกว่าผู้ว่าจะทำบุญล้านกว่าบาทใช่ไหมเอกใจไง
โทรไปหาทีมงานผู้ว่าเออท่านผู้ว่าตอนนี้อยู่ที่มาเลหรือเปล่า
อ๋ออยู่จวนผู้ว่าเนี่ยแหละมีอะไรมาหาเลย เออ
นี่พอรู้แบบนี้ก็เลยรู้เลยไอ้สายที่โทรมาเป็นมิจฉาชีพนะคะ
เพราะฉะนั้นฝากถึงทุกวัดเลยช่วงทำบุญเข้าพรรษาแบบนี้
แหมคอร์เซ็นเตอร์นี่มันปรับทุกแบบจริงนะ
คราวนี้มาเล่นกับพระจะให้จ่ายค่าเคลื่อนย้ายสิ่งของก่อน
อย่าหลงเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะ อืม